สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วนะคะ
ชาวกรุงหรือแม้แต่ใครที่อยู่ภาคใต้ต้องระมัดระวังฝนให้ดีนะคะเพราะว่าตลอดทั้งสัปดาห์นี้ดูเหมือนฟ้าจะเต็มไปด้วยฝนตลอดทั้งสัปดาห์เลยค่ะ
เนื่องจากว่ามีมวลอากาศเย็นระลอกใหม่เนี่ยนะคะลงมาปกคลุมภาคอีสานและภาคใต้ขณะที่บ้านเราอากาศร้อนอยู่แล้วเมื่อเจอลมมาปะทะกันความเย็นมาปะทะกัน
จึงเกิดเป็นพายุฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรงด้วยนะคะต้องระมัดระวังกันหลายพื้นที่
การล่วงหน้าจนถึงวันที่ยี่สิบหกมีนาคมให้ทุกท่านได้เตรียมพร้อมรับมือกันหน่อยนะคะ
สำหรับอากาศในพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานนั้นนะคะช่วงกลางวันเนี่ยอากาศร้อนค่ะอุณหภูมิเนี่ยแทบจะแตะสี่สิบองศาเซลเซียสเลยนะคะ
ส่วนฝนฟ้าขนองจะเกิดขึ้นได้ร้อยละสิบถึงหกสิบของพื้นที่ให้ระมัดระวังอันตรายจากลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกค่ะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกอากาศร้อนในตอนกลางวันนะคะมีฟ้าหลัวด้วยค่ะ
ส่วนฝนฟ้าขนองจะเกิดขึ้นได้ร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่มีลมค่อนข้างแรงส่วนคลื่นในทะเลสูงมากกว่าหนึ่งเมตรค่ะ
สำหรับภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะคะจะมีฝนตกร้อยละ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ค่ะ
จุดใดที่มีคลื่นสูงแล้วก็จะมีฝนตกนะคะก็มีฝนตกและคลื่นมากกว่าสองเมตรขึ้นไป
แต่อุณหภูมิโดยรวมนั้นไม่ร้อนมากนะคะโดยเฉพาะบริเวณภาคใต้ตอนบนฝั่งอันดามันจะมีคลื่นสูงค่ะ
สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
ลมกระโชกแรงมีฟ้าร้องฟ้าผ่าควรที่จะวางแผนก่อนเดินทางไปที่ใดด้วยนะคะ
รวมไปถึงใครที่จะวางแผนในการซักผ้าทำงานบ้านตากผ้าก็ต้องระมัดระวังเรื่องของฝนฟ้าขนองกันด้วยค่ะ
ช่วงนี้ต้องเตรียมใจกันเอาไว้หน่อยมีฝนตกลงมาแบบนี้คิดซะว่าคลายร้อนได้นะคะ
วันนี้หมดเวลาแล้วลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ